คุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดตากหน่อยครับ

แต่ว่าฝ่ายหญิงเขาไม่ไหว

ฝ่ายชายตามไปที่บ้านขอไปเคลียร์
ปรับความเข้าใจแล้วปรับกันไม่ได้

อกผู้หญิงที่อกซ้ายตัดคั่วหัวใจ

หลบหนีไป นะฮะเนี่ยครับ ค่ะ

เมื่อวานนี้ตำรวจสพแม่มรมาศไปตรวจสอบ
เหตุการณ์มีผู้ถูกแทงเสียชีวิต

ตำบลแม่จะราวอำเภอแม่ระมาทจังหวัดตากนะครับ

ไปพบศพนางสาวแอนอายุสิบเจ็ดปีนอนจมกองเลือดอยู่นะครับ

คิ้วซ้ายด้วยนะนอนเสียชีวิตอยู่

ในเอนะก็เป็นชาวกะเรียงแหละคบกับ
ปีแล้วก่อนหน้านี้ลูกสาวได้บอกเลิกกับนายเอไปวันที่
เกิดเหตุเนี่ยในเอมาดักรออยู่หน้าบ้านแม่ก็เห็นว่าเอา
ก็เคยคบกันเห็นหน้าคาตากันเป็นแฟนกันก็อะให้เขาไปคุย
กันในห้องแล้วกันให้ปรับความเข้าใจกันแม่ก็ออกมาอยู่ข้าง
หายไป นายเอเปิดประตูออกมาพร้อมกับมือที่ถือมีดยาวๆอยู่
แล้วก็วิ่งหลบหนีไปที่หลังบ้านครับนะฮะน้าสาวของผู้ตายชื่อ
ว่านางมุมมู่เนี่ยบอกว่า ได้ยินเสียงร้องแล้วนะได้ยินเสียงร้องแล้วว่าให้ช่วยหน่อย
ก็เลยคว้าท่อนไม้วิ่งลงไปดูครับแต่ปรากฏว่าอย่างที่บอกไปว่าประตูห้องมันล็อกไง
พอวิ่งไปดูที่บริเวณหน้าต่างเห็นแล้วว่านายเอกำลังใช้มีดฟันฟันหลานสาวอยู่ครับ
หลานสาวก็ร้องขอชีวิตบอกพอแล้วพอแล้วนายเอก็แทงเข้าไป
ลงมือเสร็จปุ๊บก็เปิดประตูหนีออกมาหน้าบ้านแล้วก็วิ่งไปทางหลังบ้าน
นะมาเจอตัวน้ายืนขวางอยู่นายเอก็บอกว่าจะใช้มีดฟันด้วยนะฮะ
แต่ตัวเองถือไม้อยู่ก็เลยเอาไม้มากั้นเอาไว้
แล้วก็รอดจากการถูกในเอฟันน้ำรอดตายอย่างหุดหวิดมาเหมือนกันครับ
ตอนนี้นะฮะญาติญาติกับเพื่อนก็ได้เอาภาพของคนที่ก่อเหตุเนี่ย

คนที่เห็นแจ้งบ่อแสมานำไปสู่การจับกลุ่มให้ได้
อันนี้เราต้องขออนุญาตเบอร์ภาพน้องคนที่เสียชีวิตด้วยนะครับ
ขณะที่ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกนเรศภูลหลายครับ
ผู้กำกับการสพแม่มรมาศก็วางกำลังออกตามร่ายแล้วนะฮะ
ตอนนี้แล้วก็ประสานไปยังผู้นำกระเหลี่ยงฝั่งเพื่อนบ้านด้วย
ถ้านายเอเนี่ยเดินทางข้ามแดนไปเพราะว่าจุดที่มันเกิดเหตุเนี่ย
มันเป็นชายแดนไทยเมียนมาร์มันห่างกันสักประมาณห้ากิโล
เขาสามารถจะข้ามพรมแดนไปฝั่งเพื่อนบ้านได้
ก็เลยต้องประสานไปยังผู้นำกระเหลี่ยงว่าถ้าเจอในเอข้ามไป
ให้ช่วยส่งตัวกลับมาเพราะตอนนี้เป็นผู้ร้ายที่ฆ่าคนตายอยู่ที่ฝั่งไทยนะครับ